ต้องยอมรับเลยว่าปีนี้นะคะสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีของเรา
ได้รับรางวัลมาการันตีคุณภาพมากมายจริงค่ะ

สำหรับงานประกาศรางวัลกนกนคราชประจำปี สองพันห้า
ซึ่งเป็นการมอบให้เพื่อเป็นขวัญแล้วก็กำลังใจ
ในการช่วยเหลือแล้วก็พัฒนาสังคมต่อไปนั่นเองค่ะ
เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี
กับรางวัลกนกนาคาราชประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย
ในฐานะองค์กรสีแผ่นดินด้านสื่อสารมวลชน
เพื่อการพัฒนาช่วยเหลือสังคมและประเทศชาติ
เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสมความดี
และเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่สังคมต่อไป
โดยมีตัวแทนจากสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี
ได้แก่สิริพรวุฒิทวีหัวหน้าผู้ประกาศข่าว

ผู้ประกาศข่าวพยากรอากาศเข้ารับมอบรางวัล
ซึ่งรางวัลแห่งความภาคภูมิใจนี้

เดินหน้าสร้างสรรค์ผลงานที่ดีและมีคุณภาพ
โดยยึดมั่นในความเป็นกลางและครบถ้วนรอบด้านของเนื้อหา

เพื่อเป็นการพัฒนาช่วยเหลือสังคม
และประเทศชาติให้ดียิ่งขึ้นไปค่ะ

จะทำหน้าที่สื่อสารมวลชนตามมาตรฐานวิชาชีพ
เรามีรากฐานที่แข็งแกร่งมาจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
แน่นอนว่าในการทำหน้าที่นั้น
เราจะยืนหยัดทำงานเพื่อช่วยเหลือสังคม

ก็จะไปติดตามทำข่าวนั้น
นำสิ่งนั้นมาเสนอกับคุณผู้ชม
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้การช่วยเหลือค่ะ

เกี่ยวกับการนำเสนอข้อมูลต่างที่เป็นประโยชน์
แล้วก็องค์ความรู้ที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม

แก่ประชาชนเพื่อที่จะลดความสูญเสีย
ที่เกิดขึ้นให้ได้มากที่สุดนะครับ
ยังไงก็ฝากติดตามไทยรัฐทีวีต่อไปนะครับ